มากัดให้สะบัดกันทุกข่าวกับเราสองคนค่ะ
คุณชนะและชิสาในคู่กัดสะบัดข่าว
เอามาเจอกันแบบนี้นะครับช่วงเวลาสักประมาณ สิบห้านาฬิกาสามสิบนาทีหรือว่า
บ่ายสามครึ่งมาเจอกันแบบนี้นะครับ
เรื่องราวข่าวสารมีให้ได้อัปเดตกันเยอะ
เรื่องของความสนุกก็ต้องมีให้ได้ติดตามกันด้วย
ถูกต้องแต่ว่าอยากให้คุณผู้ชมพูดคุยกับเราด้วยเหมือนกันนะคะ
แล้วก็เพิ่มเพื่อนแอดไทยรัฐเนี่ยพูดคุยกันได้ในหลากหลายประเด็น
วันนี้เข้มข้นหลายเรื่องราว
มาทักทายกันนะครับเดี๋ยวจะขึ้นหน้าจอสดเลยนะจ๊ะ

เรื่องราวที่จะพูดคุยกันก่อนเนี่ยเป็นเรื่องของข่าวดีแล้วกันเนาะ
ใช่ค่ะก็คือมาตรการเยียวยาช่วยเหลือผู้ประกันตนมาตราสามสิบสามจากสถานการณ์โควิดนี่แหละ

หลังจากที่รัฐบาลก็ออกมาตรการช่วยเหลือผู้ประกันตนนำมาตราต่างผู้ประกอบการ
หรือชาวโบ้งชาวบ้านร้านค้าต่างมาหลายโครงการ

ใช่งานนี้ก็ช่วยทั้งผู้ประกอบการหรือนายจ้างรวมถึงช่วยเหลือผู้ประกันตนด้วย
รายละเอียดเป็นยังไงคุณผู้ชมเราจะเล่าสู่กันฟังในวันนี้ล่ะค่ะ
สำหรับเรื่องนี้นะคะคุณผู้ชมก็มีการเตรียมพร้อม
ที่จะดำเนินการจ่ายเงินเยียวยาให้กับกลุ่มแรงงาน
และกลุ่มผู้ประกอบการตามมาตรการบรรเทาผลกระทบจากโควิด สิบเก้า
โดยเฉพาะในพื้นที่ควบคุมสูงสุดและเข้มงวด
ในจังหวัดคุมเข้มสีแดงก็คือกรุงเทพมหานคร
รวมถึงปริมณฑลและสี่จังหวัดชายแดนใต้
คือสิบสามจังหวัดก่อนนะคะก่อนที่เขาจะมีประกาศเพิ่มมาเป็นยี่สิบเก้าด้วยนะคะ
โดยทางรัฐบาลแจ้งมาบอกว่าเดี๋ยวจะทยอยโอนให้วันละหนึ่งล้านคน
ถามว่าทำไมอะทำไมโอนวันละล้านคนอะ
ทำได้แค่วันละล้านบัญชีเท่านั้น
ก็เห็นใจเหมือนกันนะหลายคนเขาก็ได้รับความเดือดร้อน

รอกันหน่อยละกันสำหรับผู้ประกันตนมาตราสามสิบสามที่ได้รับการเยียวยา
ไปเปลี่ยนเป็นเลขประจำตัวประชาชนให้เรียบร้อยสำหรับพร้อมเพย์
หลายคนไปผูกพร้อมเพลย์ไว้กับหมายเลขโทรศัพท์มือถือ
อันนี้ก็ต้องไปทำตามกฎกติกาของเขานะครับ
ส่วนนายจ้างนะครับจะได้รับการเยียวยาจากรัฐบาลเนี่ยตามจำนวนลูกจ้างคือหัวละ สามพัน บาท
สูงสุดเนี่ยลูกจ้างไม่เกินสองร้อยคนครับ
เพราะฉะนั้นมาตรวจสอบกันหน่อยนะคะว่าประเภทกิจการไหนที่จะได้รับเงินเยียวยากันบ้าง
ทั้งหมดมีเก้ากิจการด้วยกันหนึ่งคือก่อสร้างสองที่พักแรมและบริการด้านอาหาร
ศิลปะบันเทิงนันทนาการ
กิจกรรมการบริการด้านอื่น
พวกการขายส่งขายปลีกซ่อมยานยนต์แล้วก็จักรยานยนต์
อย่างที่หกนะครับการขนส่งและสถานที่เก็บสินค้าเจ็ดครับ
ข้อมูลข่าวสารและการสื่อสาร
กิจกรรมวิชาชีพวิทยาศาสตร์และกิจกรรมทางวิชาการ
ก็คือกิจกรรมการบริหารและบริการสนับสนุนนะครับ
ก็เป็นแต่ละ หน่วยงานที่คาดว่าจะครอบคลุมทั้งหมดนะครับ
สำหรับผู้ที่ได้รับผลกระทบจากโควิดสิบเก้านะครับ
ใช่แล้วค่ะก็จะมีการจ่ายเงินเยียวยานะคะ
คือถ้าเป็นสิบสามจังหวัดสีแดงเข้มเนี่ยก็จะได้สองเดือนนะคะ
ส่วนสิบหกจังหวัดที่เพิ่มมาอีกได้รับหนึ่งเดือน
ก็เป็นไปตามมาตรการการช่วยเหลือ ใช่ครับ คุณผู้ชมครับไปติดตามโครงการภูเก็ตแซนด์บ็อกซ์กันหน่อย
หลังจากที่เปิดโครงการใหญ่โตนะครับเราเองก็ไม่ค่อยได้พูดถึงที่ภูเก็ตเลยเนาะ
แต่ภูเก็ตเองก็อยู่ในสถานการณ์ที่ก็ต้องเฝ้าดูแลแหละ
เขาก็คุมเข้มในระดับหนึ่งนะคะ
แต่ขณะเดียวกันก็อาจจะมีนักท่องเที่ยวมาประมาณนึงนะคะ
แล้วก็มีกระแสข่าวต่างนานาเกิดขึ้น
แต่เราเชื่อว่าภาครัฐก็พยายามที่จะกระตุ้นเศรษฐกิจ
ใช่ครับงั้นไปติดตามสถานการณ์ที่ภูเก็ตกันหน่อยเนาะ

ก็คือการจัดรถโดยสารแทนเครื่องบินเส้นทางก็คือทางภูเก็ตสุวรรณภูมิ
คือเดินทางยาวเลยจากสุวรรณภูมิเนี่ยนะฮะไปที่ภูเก็ต

ทำไมถึงมีมาตรการนี้นะฮะเพราะว่าหลังจากสำนักงานการบินพลเรือน
ห้ามทำการบินในพื้นที่สีแดงเข้มก็คือห้ามไปลงจอดที่นั่น
รวมถึงแล้วก็สบคขยายพื้นที่สีแดงมาถึงอุตภาวซึ่งเดิมสายการบิน
บางสายเนี่ยเขาบินมาที่นี่ไงคุณผู้ชม
เขาก็เลยทำให้เกิดเป็นโครงการนี้ขึ้นมาดีกว่า
นั่นแหละค่ะก็คือจะบริการเฉพาะผู้โดยสาร
ครับก็คือต้นทางจังหวัดภูเก็ตปลายทางก็คือท่ากาศยานสุวรรณภูมินะครับ
ก็จะเดินทางไปได้นะฮะคิดค่าโดยสารเริ่มที่คนละ หนึ่งพันห้าร้อย บาท
โดยรถออกจากศูนย์การค้าเซ็นทรัลภูเก็ตเวลาสักตีห้านะครับ
ใช้เวลาเดินทางสิบสี่ชั่วโมงไม่แวะพักระหว่างทาง
ก็ถึงท่ากัศยานสุวรรณภูมิเวลาประมาณสัก ยี่สิบเอ็ดนาฬิกานะครับ
ไปเนี่ยตั้งแต่ตอนเริ่มโครงการถูกไหม
แต่พอไม่สามารถเดินทางออกได้เนี่ยเขาก็ใช้การเดินทางโดยรถบัส
ค่ะนะคะก็เป็นโครงการที่เปิดมาเดือนนึงแล้วตั้งแต่หนึ่งกรกฎาคมเนี่ยนะคะ
ทีนี้ใครจะใช้บริการเนี่ยต้องจองรถต้องจองผ่านโรงแรมเท่านั้น โดยสถานประกอบการนะคะก็ต้องลงทะเบียนให้กับแขกผู้เข้าพัก อืม
แปลว่ายังไงถ้าเราจะไปที่ไหนเราติดต่อโรงแรมโรงแรมเขาจะประสานให้เรื่องของการเดินทาง
เปิดลงทะเบียนตั้งแต่แปดโมงครึ่งถึงสี่โมงเย็นนะคะ สำรองที่นั่งก่อนเดินทางหนึ่งวันค่ะ อืม ครับ

งั้นบอกหน่อยแล้วกันนะครับใครที่วางแผนเอาไว้แล้วก็เตรียมที่จะเดินทาง
แล้วก็เข้ารับบริการเนี่ยเขาเริ่มวันพรุ่งนี้นะ
วันที่ห้า เจ็ด เก้า สิบสอง สิบสี่ และสิบหกสิงหาคมนี้นะครับ
และจะปรับวิ่งรถแค่วันจันทร์วันพระฤหัสบดีและวันเสาร์
และจำกัดวันละ ยี่สิบ ที่นั่งเท่านั้นเพื่อไม่ให้แออัดนะครับคุณผู้ชมครับ

เป็นมาตรการความปลอดภัยแล้วก็เป็นมาตรการช่วยเหลือเรื่องของเศรษฐกิจกันด้วย

เอามาฝากกันช่วงต้นแบบนี้แต่ว่ารายการของเรายังมีอีกเยอะ

อยากจะบอกว่าเรื่องนี้ค่ะคุณผู้ชมเรื่องนี้หอยเป็นเหตุ
เฮ้ยทำไมหอยมันผิดตรงไหนหอยมันมีปัญหาอะไร
ทำไมจะต้องเกิดเหตุขึ้นมาด้วย
ช่วงหน้ากลับมาตามต่อกันแบบชัดใน
คู่กัดสะบัดข่าว มันบ่แซ่บ

เอาใจแฟนที่ติดตามรายการคู่กัดสะบัดข่าว
ส่วนใหญ่นะเขานั่งดูกันเป็นครอบครัว
กับคุณภรรยาและคุณสามี
บางคนก็ดูกันเป็นแฟนก็แล้วแต่
บางคนก็เป็นคู่รักดูแล้วก็เพลิดเพลินสนุกสนานกันไป

การที่จะเป็นคู่ที่ดีเนี่ยมันต้องรู้ใจซึ่งกันและกัน
อันนี้ถูกต้องนะคุณนะแบบมองตารู้ใจเลยอะ

อยากรู้อยากกินอะไรต้องเสิร์ฟทันที
พอแฟนพูดปั๊บอยากกินไอ้นั่นไอ้นี่
คุณแฟนต้องรู้ทันทีว่าจะเสิร์ฟอะไรให้

นี่ฮะ เอ้าก็ได้ยินเราอยากกินหอย อยากกินหอยก็นี่ไงหอยเนี่ย
เอา ก็เธอจมมาเธออยากกินหอย เนี่ยเขาก็เอามาให้
แล้วนี่กินลงไป มันบ่แซ่

สายพันธุ์ หรือไม่ก็อาจจะเป็นหอยแครง ตายแล้ว เออหรือจะเป็นหอยโข่ง เออทำไมไม่บอกให้ถูกหอย
ระบุมาให้ชัดเจนนี่ไงให้คิดเอาเองมันก็ผิดใจแบบนี้ไง โอ้โถเอ้ย
เอากินอย่างอื่นไปก่อนส่วนหอยที่คุณแฟนอยากจะกินรอหน่อยรอหน่อยเดี๋ยวค่อยจัดให้
อาจจะมีมื้อพิเศษก็ได้ เอออย่างนี้แหละคุณผู้ชมอยู่ด้วยกันดูแลกันไป ก็ว่ากันไป
บางอย่างอาจจะเข้าใจกันผิดบ้างก็ไม่ว่ากัน
นี่คุณผู้ชมครับหอยมันมีมากมายหลายชนิด
คุณเป็นผู้เชี่ยวชาญเรื่องของการรับประทานหอยใช่ไหมคะ
อ้าวงั้นผมจะลองถามคุณชิสาดูคุณพอจะรู้จักหอยชนิดนี้ไหม

หอยที่เล่นลิเกได้หอยแครง
แครงแคร่ง
เฮ้ยถูก โอ้ยดีใจจังเลยถ้าอย่างนั้น
อย่างนั้นนะคุณต้องตอบดิฉันได้นะคะว่า
หอยอะไรชอบสื่อสาร

โอ้ต้องเป็นหอยโทรคมนาคมแน่ๆเลย โอ้ยมันมีที่ไหนเล่าคิดอีกคิดอีก
ดาวเทียม หอยหอยที่ชอบสื่อสาร อีกนิดนึงอีกนิดนึงเกือบถูกแล้ว
ติดอยู่ตรงนี้มันติดอยู่ตรงนี้ เอออย่างนี้ทุกทีเย็นนี้ต้องเป็น
ในบ้านเรื่องราวของการฝึก

เขามีคำพูดอย่างหนึ่งเป็นสุภาษิตว่าเอาไว้
ว่า นักรบย่อมมีบาดแผล

หนุ่มคนนี้ก็เหมือนกันค่ะคุณผู้ชม
อยากจะฝึกรบแต่ว่าต้องดูให้ดีว่าถูกที่ถูกทางหรือเปล่าคะ
สตรูมากมายรายล้อมข้าจะไม่ยอมให้ใครที่สยบ
ศัตรูมา
ขอทำเผื่อชาติศาสนา
ไม่ยอมให้ใคร

ถึงแม้จะสิ้น
ศพ ขอทำเพื่อชาติศาสนา
นี่ไงนักรบจะมาฝึกรบ
ตรงนี้คุณจะมาวาดลวด

รอบหนึ่งผ่านไปไม่เป็นไรคงอยากจะฝึก

แล้วลุกขึ้นไปนะไม่ใช่ไปช่วยลุกขึ้นมานะ

ไปหยิบมีดมาแล้ว
จะได้โดนรบโดนโดนจ้วงเงินของจริงเลย
แซวเล่นแซวเล่นเขาก็คงหยอกล้อกัน

อารมณ์ดีนะจริงภรรยาเขาขำแหละนะพอสามีมารำ
สร้างความสนุกสนานหยอกกันไป

สนุกแต่ไม่รู้ว่าตอนนี้ยังสนุกอยู่ไหมนะจ๊ะ
คุณผู้ชมครับเรื่องของวัคซีนอันนี้เราก็รณรงค์อะเนาะ
ให้ไปฉีดกันเอางี้ละกันก่อนจะไปฉีดคุณศึกษาหาข้อมูลให้ดี
ผมไม่ได้บอกว่าต้องบังคับบังคับกันไปฉีดนะ
แต่การไปฉีดมันก็เป็นทางเลือกที่ดีเท่านั้นเอง
บางคนเขาบอกว่าไปฉีดมาแล้วเออสบายใจแหม
โชว์ขิงโชว์คุยกับเพื่อนได้
แต่บางทีบางครั้งบางคาเฮ้ยถ้าฉีดแล้วทำสิ่งนี้ไม่ได้เหรอ
ครูเอีย กูว่าไปฉีดวัคซีนมาแล้วแม่นบ่ นี่หยัง แม่นครูไปฉีดมาแล้ว เป็นหยัง
หมอก็ห้ามมีเซ็กหลังจากฉีดวัคซีนสามเดือน
ร

ไปบอกหมอไปดูด โอ้ ย กูเบียร์ กู

หมอมาดูดคืนเลย
โอ้โหยอมไม่ฉีดวัคซีนเลยเหรอคะ

ไม่ได้ออกกำลังกายก็คงจะเมื่อยนะ

เอางี้ ทำความเข้าใจกันทีละข้อที ฉีดไปแล้วอะ
เอาเคลียร์มาเลยคุณชนะตกลงว่าควรจะฉีดวัคซีนไหมอันดับแรก
ควรฉีดแล้วไปเลือกแบบยี่ห้อที่มันแบบว่าถูกกับตัวคุณเอง
เดี๋ยวก่อนคุณชนะมันเลือกได้เหรอเอาจริง

แต่เอาเป็นว่าถ้าคุณสบายใจสะดวกใจหาข้อมูลแล้ว

แต่เรื่องของเรื่องไปฉีดวัคซีนแล้ว
เขาไม่ได้บอกว่าห้ามมีเซ็ก

คือเรื่องกิจกรรมอย่างนั้นมันทำกันได้
แต่เรื่องของเรื่องคุณต้องดูตัวเองให้ดีนะ
คุณไปฉีดแล้วอาการคุณล่อแร่คุณแบบว่ามีผลกระทบเยอะ

ถ้าป่วยไม่สบายอะไรก็ตามเนี่ยยังฉีดไม่ได้ต้องรอก่อนนะ
แต่ว่าถ้าหาอาการปกติดีไปฉีดแล้วกลับมาคุณก็ทำตัว
ได้ตามเดิมแต่คุณไม่ใช่ว่าประมาท
ไม่ใส่หน้ากากไม่ล้างมือไม่ใช่นะคะ
กิจกรรมอื่นใดที่จะเป็นการออกแรงได้ไม่ว่ากัน
แต่ว่าความสะอาดเนี่ยยังคงต้องทำอยู่
บอกให้หมอมาดูดขึ้น

พูดถึงเรื่องของการฉีดวัคซีน
บางคนเข้าใจว่าให้สามีฉีดเข็มเดียวก็พอ
ตัวฉันจองไม่ทันยังไม่ได้ฉีดไม่เป็นไร
จะรอคุณสามีแบบนี้ได้เหรอคะ

เดี๋ยวมันก็มาแบ่งให้เราดอก
เดี๋ยวมันก็มาแบ่งให้เราดอก

เป็นเรื่องที่ต้องทำความเข้าใจกับการฉีดวัคซีน
บางคนบอกว่าวัคซีนหนึ่งเข็มเนี่ย

ฉีดไปแล้วหนึ่งคนจบหนึ่งโดสเท่านั้นพอ
แต่บางคนอาจจะเข้าใจผิดว่า
ให้สามีฉีดแล้วตัวเราไม่ต้องฉีดก็ได้

ไม่เกี่ยว สามีจะมาฉีดอะไรให้

ไม่เกี่ยวเพราะฉะนั้นทำความเข้าใจกันใหม่

สองโดส ไม่ใช่โดสแบบนั้นเช้าโดสเย็นโดส
คือตามรอบวัคซีนแต่ละยี่ห้อ
ก็จะมีระยะเวลาการฉีดต่างกัน
ส่วนคุณพี่ผู้หญิงคนสวยคนนี้

วัคซีนหนึ่งโดสสำหรับหนึ่งคนเท่านั้น

คุณก็ต้องไปฉีดต่างหากอีกเข็มนึง ใช่

จะมาให้สามีเอามาฉีดให้

ความหมายคือสามีเขาเป็นหมอหรือเปล่า

หยอกกันให้ดูเพลินยาม

จริงนะครับก็ทำคลิปออกมาสนุกนั่นแหละครับ
แต่เราก็มาอธิบายทำความเข้าใจกันเนาะ
คุณผู้ชมฮะวัคซีนตอนนี้เนี่ยเขาก็ฉีดกันไปเยอะนะครับ
อย่างหลักในประเทศไทยของเราเนี่ยก็มีมากมายอยู่หลายยี่ห้อเหมือนกัน

แล้วคุณรู้ไหมว่าตัวล่าสุดที่ผมได้ยินชื่อมาเนี่ย
มันเป็นชื่อวัคซีนที่บอกตรงเลยนะว่ามาใหม่จริง
เป็นวัคซีนที่ผมไม่เคยได้ยินมาก่อน
แล้ววัคซีนใหม่ล่าสุดที่ได้ยินมาเนี่ยมันเป็นยังไงไปฟังกันดู

ที่มันบดกับกล้วยแล้วก็ให้เด็กกิน
โอ๊ยคุณยายเข้าใจผิดแล้วมั้ง

ก็อาจจะเรียกชื่อไม่ถนัด จริงๆกว่าพวกเราจะจำได้ก็เรียกกันผิดไปเยอะแยะ อย่างคุณชนะเรียกแอสตราเซเนกาว่า ใช่ไหม
ผมก็เรียกแบบติดอ่างอะ แอดอาแต่เดอา ว่า

บางทีไปเจอวัคซีนของรัสเซียอย่างนี้สปุ๊กนิกปาปิยองกุ๊กกุ๊ก
อันนั้นเป็นชื่ออัลบั้มเพลง
เดี๋ยวจะไปกันใหญ่พูดกันแบบขำอย่ามาดราม่ากันนะ
ไม่เอาไม่เอาช่วงนี้ขอแบบว่ามอบความสุขให้คุณผู้ชมดีกว่า
ลินยามบ่ายได้ไปเครียดอะไรกับเรื่องของวัคซีนนะ
ไหนมาทางเรื่องของโควิดกันแล้ว
ต้องตรวจต้องสวอปกันหน่อยจริงแย่งจมูกหน่อยคุณผู้ชม

บางคนบอกโอ้โหวันเว้นวันเลยค่ะ
อย่างพวกเราเนี่ยนะคุณผู้ชมก็ตรวจกันสามวันทีนะ

เอาให้มั่นใจเลยว่าอยู่รอดปลอดภัยกันดี
แต่ว่าการที่โดนแยงจมูกดิฉันเรียกอย่างนี้ละกัน
มันเป็นความรู้สึกที่สยิวกิ้วเหมือนกันนะ
มันก็มีความเจ็บซ้ำซ้อนอยู่ในนั้น
โอ้โหคุณค่ะไปดูไปดูพระรูปนี้

ท่านจะรู้สึกอย่างไรเมื่อโดนสวอปจมูกค่ะ
นิมนต์ไปรอผลต่อเลยนะท่าน
แล้วก็กราบขออภัยพระคุณเจ้ามาณโอกาสนี้นะเจ้าค่ะ
ที่เอาภาพเอาคลิปของ หลวงตามาเผยแพร่

ไม่ได้มีเจตนาที่จะบูลลี่ใด
แต่อยากจะบอกว่าหลายคนก็จะมีอาการคล้ายกับหลวงตานั่นแหละค่ะ
เพียงแค่ว่าเลเวลของการแสดงออกมากน้อยต่างกัน

อเอาก็มีอาการผมก็มีเหมือนกันโอ้อ้าปากหวอเลย

เปิดโชว์ไม่ได้แต่เวลาโดนโดนเนี่ยแยงจมูกเข้าไปอ้าปากหวอ

จะแยงยังไงให้มันเจ็บน้อยที่สุดก็คือเงยหน้าเพียงแต่พอดีนะคะ
เดี๋ยวเจ้าหน้าที่เขาจะบอกเองเงยหน้าประมาณไหน
แล้วระหว่างนั้นให้เราหายใจเข้าลึกแล้วก็กลั้นเอาไว้
ระหว่างนั้นนับหนึ่งถึงสิบก็ได้หรือพุทธโธก็ได้อะไร
ก็แล้วแต่ตามที่คุณคิดว่าคุณจะมีสมาธิ
แล้วเขาก็จะแยงปั่นไปแล้วก็คิดเรื่องอื่นไปก็ได้ค่ะ

ฉันทำมาแล้วค่ะทุกครั้งก็ทนได้
แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ขึ้นอยู่กับเจ้าหน้าที่ด้วยเหมือนกัน
บางท่านก็อยากจะได้เชื้ออย่างแรงก็แล้วแต่

กรุณาเถอะครับหาวิธีในการตรวจโควิดแบบใหม่
ผมแนะนำ เอาแบบปั่นหูได้ไหม ยังไงอะ
คุณค่ะเวลาปั่นหูมันก็จะเป็นอย่างนี้สิคะ

ปั่นหูแล้วสามารถตรวจโควิดได้ผมว่าเจ๋งเลย
ดิฉันว่าสิ่งที่ตรวจได้คือขี้หูค่ะ เห็นชัดเลยค่ะ
ตั้งแต่หน้าประตูเลยล่ะครับ
ช่วยน้องเขาตัวด้วยเลยค่ะ อ๋อเขาไปทำอะไรเองเลยเหรอคะ อ๋อโอเคพังหายหมดแล้วค่ะ อ่าเป็นไงเข้ามาแล้วก็ต้องยืดแข้งยืดขามันซะหน่อยเนี่ย
จะมารออย่างนี้แมวจะเป็นอย่างนี้จริงมารอ

รับเล็บนี่รับเล็บรับเล็บรับเล็บ
หน่อย โอ้ยมารับตรงนี้ตู้ฉันก็พังหมดสิคะ

คือ ลูกค้าคือพระเจ้า

ใครที่เลี้ยงแมวจะรู้ดีคุณมักจะต้องยอมทำตามมันโดยปริยายไม่ว่า จะอะไรก็ตามมันจะขอร้องอะไรเราก็ต้องคอยดูแลมันแบบนี้ ค่ะค่ะ
ถูกต้อง ยังไงบ้างคะมันมีความพิเศษยังไงกว่าแมวตัวอื่นหรือสัตว์เลี้ยงตัวอื่น
แมวของผมเนี่ยนะเรียกได้ว่ามีความว่องวัยแล้วก็ปาดเปรียวแล้วก็

ผมอยากจะให้ดูท่านอนของแมวผม

นี่มันนอนอย่างสบายใจขนาดนี้
คุณผู้ชมดูพร้อมพร้อมกันในเครื่องของคุณชนะ เฮ้ย เดี๋ยวก่อน นี่ นี่

นูเมียชื่อโคนี่ใช่ไหม แล้วนี่มัน ใช่
มันไม่ใช่บ้านคุณนะดิฉันว่านอนที่ไหนอะคะ

บ้านคุณที่ฉันเคยไปไม่ใช่แบบนี้
คุณถามอะไรฟังไม่รู้เรื่องเลย งงไปหมดเลยคุณถามอะไรเนี่ย นอนที่บ้านผม จริงๆ นอนที่บ้านไม่เคยนอนที่อื่นเลยอย่าพูดอย่างนี้ สติคุณยังอยู่ไหมคะคนนี้นอนที่ไหนอะ ไม่จริงอะ ใช่ตรงไหน
ดิฉันเลยไม่ได้สนใจท่านอนของแมวที่สนใจว่ามันนอนอยู่ไหนอย่าพูดอย่างนี้นะไม่เอาไม่เอาไม่เล่นอย่างนี้
เข้าใจแหละคนทัศคนเขาเป็นธาตุแมวเลี้ยงสัตว์แบบนี้เขาก็จะมีความเอ็นดูน้องแมว งานเข้างานเข้า
งานเข้าเก็บไปดูเรื่องอื่นกันดีกว่านะครับ
บอกว่าเก็บทรงไม่อยู่เมื่อเวลาโดนหมางเมินใส่
โอ้โหเรื่องนี้คุณน่าจะเข้าใจดีเวลาโดนสาวเมินหรือว่าโดนคนเมินใช่ไหมคะ

คือเรื่องของเรื่องบางทีเนี่ยนะเราเนี่ยนะมีความต้องการอยากจะทำให้บางสิ่งบางอย่างเขาสนใจ
แต่สุดท้ายเจอเมินแบบนี้เฮ้ยทำไงดีล่ะเนี่ย
เฮ้ย โอ้เอาอาหารมาให้อะ

เอาดูดูดูดูสิ ดูสิ เออ โอ้ที่จะ ชอบท่าเขาจังเลยอะ ตอนแรกดูเหมือนจะให้ความสนใจนะคุณ ใช่
เดินมาแล้วอะไรก็จะอ้าปากอัพแล้วงับแล้วเดินไปสักพักนึง ยังไงต่อเออเออ
ไม่กิน นั่นแน่ ชัดเฉยเลยอะ ทำไมคะ
ทำไมมันจะต้องเป็นพิซซ่า หรือจะต้องเป็นชาบู เออหรือ
หรือจะต้องเป็นเนื้อสเต็กอย่างดีถึงจะยอมทาน

ทำไมเอาใจยากอย่างนี้สรุปจะกินอะไร
อันนี้คุณถามสัตว์เลี้ยงไอ้สัตว์ตัวนั้นหรือว่าถามใคร

เอากินอะไรกินเอาแบบง่ายแล้วกัน
ง่ายอะไรก็ได้ข้าวผัดไหมไม่กิน

เออสรุป ไม่ต้องกิน

นี่ใครคะเนี่ยที่พูดถึงนี่คือใคร เพื่อน

เพื่อนคุณคนไหนเนี่ยเดี๋ยวฉันจะต้องตามหาตัว
เวลาจะกินอะไรนะเลือกจะกินอะไรนะ
ขอมาสักเมนูหนึ่งแต่อย่าตอบว่า
อะไรก็ได้มันหาไม่ได้จริง
อะไรก็ได้ไม่มีในโลก เป็นเรื่องราวของการเอาอกเอาใจกันละกันเมื่อกี้ให้

ถูกใจก็ไม่ว่ากันนะไปดูเรื่องราว
ของดาวติ๊กต๊อกกันบ้างนะคุณชนะ
โอ้ยดูประจำดิฉันรูดไปเนี่ย
ก็สนุกสนานเพลิดเพลินเหมือนกันไปเจอ

ตัวค่ะแต่จะเป็นตัวไหนน่ารักยังไง
ความดังไงคุณชนะ ดังปาด เอาดังจริง แล้วคนแถวนั้นทำไงอะ โอ้ ไปขมคอหมดแล้ว แฟงวงแตกอะค่ะ อุ้ยไม่รู้เหมือน
เอางี้ทำความรู้จักกับดาวติ๊กต๊อกตัวนี้ดีกว่า

ขี้เล่นน่ารักขี้อ้อน
สนิทสนมกับคนเป็นอย่างดี

แล้วคนอยู่แถวนั้นก็ไม่เกรงไม่กลัวเลยนะ

ไปรอดูว่าคนจะซื้ออะไรแล้วอยากจะกินอะไรกับเขาก็ขอคนเขาด้วย
นอนอย่างนี้เหรอ อ้อนอ้อนอยากได้อยากได้

พิมพ์ให้ถูกแล้วกันสุรชัยนะครับ
ดูในนั้นอันนี้ไม่ได้มาโปรโมทอะไรกันแต่อยากให้ดูความน่ารัก

เดี๋ยวนี้คนเลี้ยงช้างก็เยอะนะแล้วเลี้ยงเหมือนหมาเหมือนแมวอะ
เป็นสัตว์เลี้ยงคู่บ้านคู่ใจนะครับ
ถือว่าดีเหมือนกันนะได้อนุรักษ์ช้างเอาไว้
คุณผู้ชมครับฝากเตือนเลยนะฝากเตือนจริง
ริงเรื่องของขโมยขโจร
ขโมยรองเท้าอะเห็นต่อหน้าต่อตาเอาไปเนี่ยก็เอาไปทั้งหมดเลย
ไม่ต้องมาทิ้งเหลือเอาไว้อีกข้างนี้หรอก

ขโมยต่อหน้าต่อตาแล้วเอาไปเลย
โกรธ ไม่ลง คือลูกสุนัขอะเนาะ เจ้าหมาน้อย
มันสนแล้วมันคงกำลังแบบหมั่นเขี้ยว
ฟันมัน เพิ่งขึ้นอะมันก็ ต้องหาอะไรเคี้ยวๆงับใช่ เออ

นึกถึงสมัยลูกดิฉันกำลังแบบว่าฟันกำลังออกมาเหมือนงอกมา

แต่ดิฉันไม่ได้บอกว่าลูกดิฉันเหมือนหมานะ
เดี๋ยวคุณจะบอกว่าลูกคุณตอนฟันขึ้นใหม่

ดิฉันว่าพวกเราทุกคนก็เป็นนั่นแหละแต่ตอนเด็กเรายังไม่รู้เรื่อง
แต่มันคืออาการของ อวัยวะบางอย่างที่งอกมาใหม่แล้วมันก็ยังไม่ชินไง
เดี๋ยววันไหนคุณพาลูกคุณมาผมจะถามลูกคุณเด็กเคยเคี้ยวรองเท้าเหรอลูก
ไม่ใช่อย่างนั้นมันก็จะมีของเล่นเป็นยางเอาไว้ให้กัดไงฝึกฝึกพัฒนาการ
ไม่ได้กัดรองเท้า

โทษนะลูกนะแม่ช่างเปรียบเทียบอะไรที่เป็นแบบนี้
ก็งงคุณเลี้ยงลูกยังไง

นั่นสิเอาคุณยายดูอยู่ด้วย
คุณผู้ชมครับเขาว่ากันว่าทุกที่ทุกจุดมันคือเวที
ถ้าคนมีใจรักการแสดงมันก็ทำได้เสมอ

บอกเลยนะพอเจอกับเหล้า

ผมนึกว่าเป็นล้าวไก่ที่ไหนได้

บ้านที่ฉันอยู่ต่างจังหวัดเนี่ยเลี้ยงไก่

แต่ถ้าเล้านี่คือเหมือนเป็นบ้านมันเป็นโรงเรือนเลี้ยงไก่

แต่ถ้าเล้าแบบที่คุณชนะเคยเห็นหรือเคยไปจะเป็นอีกแบบนึง
ใช่ไหมมันเหมือนกันไหมคะ
ถ้าเล้าแบบนั้นจะไม่เหมือนกันแสงสีมันจะเต็มไปหมดเลย
จะมีเวทีแล้วจะมีคนเดินไปเดินมาเต็มไปหมดเลย
แล้วคุณทำไงคะ ผมยืนเฉย
ไม่เต้นแบบน้องเขา ไม่เต้นไม่เต้นยืนเฉ
อ๋อเหรอแล้วจะสนุกเหรอคะ สนุก
บ้ายืนเฉยแล้วไงอะ สนุกตรงไหน สนุก

แต่ดูหนูคนนี้ก็สนุกไม่แพ้กันนะ
โอ้โหแล้วทรงตัวดีมากบนสุ่มไก่ค่ะคุณ
คือยืนอยู่ยังไงลูก

ก็คงมีความสนุกอยู่แล้วในเรื่องของการเต้น
แล้วก็ฟังเสียงดนตรีอะไรแบบนี้นะพอขึ้นไปเต้นข้างบนเนี่ย

ก็ดีก็ดีเป็นคลิปน่ารักดีเหมือนกันนะ
แต่ว่ายังไงพ่อแม่ผู้ปกครองสอดส่องดูแลดี
บางทีอันตรายมันเสี้ยววินาทีเดียวก็ได้
สุ่มไก่ไม่ค่อยแข็งแรงนะบางทีใช่ไหม

ไปดูเรื่องของผัวผัวเมียเมียสองแรงแข็งขันช่วยกันทำมาหากินกันดีกว่า
แต่ดูเหมือนกับว่าการร่วมแรงร่วมใจครั้งนี้นะคุณชนะ
คุณภรรยาไม่ค่อยจะพอใจเท่าไหร่เลยค่ะ ครับ
โห เนี่ยคุณชนะ สามีหวานแห หวานแหให้หาปลาไม่ได้ให้มาหวานแหหาเมีย

ดูเมียเขาก็พายเรือนะ

โดนแหมาโดนเราเอง

โหนะคะงานนี้ต้องมีคนชนะคนแพ้แหละ
ใช่มันก็ต้องมีคนที่ต้องรองรับอารมณ์คนหนึ่งแหละเพราะว่าเล่นผิดพลาดแบบนี้
ค่ะเอาไปฝึกหวานแหมาใหม่นะคุณพี่นะคะ
จากเรื่องของการหวานแหหาปลาแล้วมาดูเรื่องของการปล่อยปลากันบ้าง

ถ้าจะปล่อยปลาปล่อยแบบนี้จะรอดหรือเปล่าไปดูค่ะ
เอ๊ะยังไง

นะคนปล่อยปลานี่อยู่ตรงต้นน้ำ
ก็ปล่อยให้ไหลไปเอาเก้าตัว
สาธุสาธุกันไป
แต่ ข้างล่างนี้ยังไงคุณชิสา ดีมีชัย
เขาทำตาข่ายดักไว้รอเลยค่ะ

เนี่ยกางตะข่ายดักปลาไว้เลยค่ะ
ตัวเล็กตัวใหญ่ก็ไม่สามารถหลุดรอดไปได้
แน่งานนี้ ได้

แซ่บต้มยำต้มเปื่อยก็ว่ากันไป
เอาเป็นว่าถ้าจะไปปล่อยปลาก็หาที่ที่มันแบบว่า
เหมาะสมกับการดำรงชีวิตอยู่มากกว่านี้นิดนึงนะ
ถูกดูจากทิศทางการไหลของน้ำก็ไม่น่าจะรอดจริง
จะรอดอยู่สักประมาณห้านาที

ต่อจากนั้นก็คงจะต้องพีกายพีชีพ
ถูกต้องแล้ว อุ้ย ค่ะแต่ว่าเรื่องของการปล่อยปลาเนี่ย โอ้ย สงสารอะ

ปลาบางชนิดอยู่ในน้ำแบบไหนน้ำจืดน้ำเค็มน้ำสะอาด
น้ำสกปรกอะไรอย่างนี้มันมีผลกับชีวิตมันนะ
ก็ดูให้ดีแต่ว่าคิดจะปล่อยปลาปล่อยสัตว
ก็เป็นสิ่งดีก็อนุโมทนาด้วยนะคะ
เอาล่ะคุณผู้ชมครับไปดูเรื่องราวของความที่ว่า

รีบร้อนมากมันอาจจะเกิดข้อผิดพลาดได้เหมือนกันนะครับ

เพื่อนหิวข้าวก็เลยสั่งร้านข้าวแล้วบอกว่าพี่ค่ะขอเร็วๆนะ
คะเพราะว่าหนูไม่เรียนต่อแล้วสิ่งที่ร้านส่งมาให้ คือกูแหละว่าที่ร้านอะรีบจริง โอ้เกิดอะไรขึ้นนี่คือเมนูอะไรคะคุณชนะ

สั่งสั่งข้าวข้าวผัดหนึ่งถ้วย

กับข้าวผัดหนึ่งถ้วย

แล้วนี่ฉันจะทานยังไงอะช่วยกระเบื้องเคลือบด้วยมั้งเนี่ย

นี่นี่ก็ผัดกะเพราหนึ่งถุงก็ได้

กะเพราหนึ่งถุงก็มาเป็นถุงเลย
แล้วในข้าวผัดหนึ่งถ้วยก็นี่เอาไปเลยทั้งถ้วย

เอาเหรอร้านอยู่ไหนคะ จะไม่ไป

เพราะเวลาเขาจะโปะข้าวลงไปเขาจะใส่ถ้วยใช่ไหม

เพื่อความสวยงามแล้วก็ได้มาตรฐานเท่ากัน
เก็บถ้วยเอาไว้อย่างน้อยฉันได้ถ้วยสั่งข้าวร้านนี้ได้ถ้วยนะน่าภูมิใจ นะ ดี
ว่าแต่ว่ารีบขนาดไหนเราถึงต้องเตือนกัน

ใช่ถามผู้ชายคนนี้แหละเป็นไงหรือเปล่า
นึกว่าถามว่าประตูมันเป็นยังไงหรือเปล่า

ก็ไม่รู้บางทีคุณอาจจะเป็นห่วงเป็นใยอะไรที่คนอื่นเขาไม่ห่วง
แหมหันมาพอดีจะเอ๋ประตูป้าบเข้าไว้กลางแสกหน้าเลย

ต้องมีประตู ไม่ต้องมีไม่ต้องมี เปิดเอาประตูออกไปเลย
แบบนี้ไงคุณชนะเป็นประตูเลื่อนไหมประตูเลื่อน ไม่ได้ประตูเลื่อนไม่ได้
เพราะว่าอะไรอะ เอ้าก็คนที่เขาจะมาติดต่อเขาเห็นว่าเลื่อน
เขาก็เดินกลับกันหมดนะสิไม่ได้ติดต่อประสานงานกันพอดี
มันไม่ได้หมายความว่าเลื่อนวันเวลาแบบนั้น

แต่นี่เข้าใจแหละ

แต่พอดีหันไปจังหวะแบบโอ้โห

ก็เคยมีผมเคยโดนประตูตีเข้าตรงเนี้ยตรงตรงคิ้วตรงเนี้ยจริง ใช่แล้วผม แล้วต้องเย็บเลยนะคะคุณผู้ชม
เย็บเลยเนี่ยตรงนี้ ปั๊บเข้าไปเต็ม คิ้วค่ะ
ไม่ทำงานแล้ว ตั้งแต่ โดนมาเนี่ย จูนไหน จูนไหน อ่าระมัดระวังแล้วกันเรื่อง อุบัติเหตุมันเกิดขึ้นได้ทุกที่ทุกเวลา จริงๆนะคะ ครับ เออ อ้าวคุณผู้ชมพลักอารมณ์ไปดูเรื่องที่แบบว่าแปลกๆหน่อยไหม
อยากรู้ อารมณ์ที่แบบว่าเฮ้ยไม่เคยเห็นมาก่อนไข่คุณผู้ชมครับไข่เป็ดไข่ไก่คุณเคยเห็นไหมเวลา
คุณลองดูไข่เป็ดใบนี้
เฮ้ยสรุปมันเป็นไข่เป็ดหรือว่าไข่ปลาแซลมอนครับเนี่ย

ว้าว

ไหลมาเป็นพลวนเลยเอาเอาดูตอนตอนพยายามแบบว่า
แกะเปลือกนะค่อยแกะออกมาทีละนิดทีละนิดนะ

แต่พอตอกออกมาแล้วโหเห็นไข่แดงออกมาเป็น
ฟองเล็กๆหลายฟองแบบนี้ไม่เคยเห็นจริง
อารมณ์เหมือนข้างในนั้นเป็นไข่นกกระทา

ตอนแรกผมคิดไปไกลคิดว่ามันเป็นไข่ปลอมเปล่า
คอบเอาไว้แล้วข้างในเป็นไข่นกกระทา

เจ้าของคลิปเขายืนยันว่ามันคือของจริง
แล้วก็เออไอ้แบบนี้แปลกจริงไม่เคยเห็นที่ไหน
นะใครเคยเจอบ้างไหมคะไลน์มาคุยกันหน่อยไหม ดี

ซึ่งตอนนี้เราก็ยังไม่มีข้อมูลเนอะ
มันคือไข่อะไรมาจากไหน
ต้นคลิปต้นฉบับเจ้าของคลิปนี้เป็นใครยังไงนะ
แต่ว่าก็เอามาแชร์กันแล้วกันเป็นเรื่องแปลกใช่ไหม
นะให้เราตั้งข้อสงสัยกัน นะ เออ
ฟองมีไข่ย่อยหลายใบบ้านคุณชนะคุณชนะมีไข่กี่ฟอง
ผมมีไข่ หมายถึงไข่ไก่ที่ในตู้เย็นใช่ไหม
คือเรื่องของ ดิฉันก็อยากรู้เดี๋ยว
ไข่ไก่มันเป็นของที่เป็นวัตถุดิบพื้นฐานที่ต้องมีทุกบ้าน
แล้วเขาบอกเป็นความเชื่อคือทุกบ้านคุณจะต้องมีไข่ติดเอาไว้

ว่าไม่อดไม่อยากอะไรอย่างนี้นะ
ก็จริงแต่ก็ไม่เคยมีใครมาถามผมนะว่า

ก็เนี่ยดิฉันถามคุณนี่ไง

ผมมีไข่แต่อยู่ที่บ้าน

ค่ะขอบคุณมากค่ะสำหรับคำตอบที่ฉันเคลียร์แล้วค่ะ
เอาล่ะคุณผู้ชมสนุกสนานกับเราพอสมควรแล้ว

ช่วงหน้ากลับมาสะบัดกันต่อใน คู่กัด สะบัด ข่าว คู่ กัด สะบัดข่าว
ข่าวกลับมาแล้วค่ะคุณผู้ชม
ไม่ต้องไม่ต้องตกใจว่าทำไมพูดถึงตลอดข่าว
เพราะว่าเราเจอกันเมื่อเช้าแล้วตอนนี้เราเจอกันกับคู่กัดสะบัดข่าว
แล้วก็ไม่ต้องสงสัยอีกนะคะว่าทำไมเจอดิฉันคนเดียว
ดิฉันเนี่ยนะคะคุยกับคุณชนะเรื่องไข่ไปเมื่อช่วงที่แล้ว
คุณชนะสงสัยค่ะไข่ที่บ้านมีกี่ฟองกลับไปนับเป็นที่เรียบร้อย
เอาเป็นว่าให้คุณชนะไปนับอย่างสบายใจดิฉันก็มีคลิปน่ารักมาเล่าให้คุณผู้ชมฟังเหมือนเดิม
เอาอย่างนี้ละกันช่วงนี้เราอยู่บ้านกันไม่ค่อยได้ไปเที่ยวมีคลิปไปเที่ยวสวนสัตว์มาให้ดู
ไปดูลิงอุรังอุตังตัวนี้ค่ะคุณผู้ชมมันก็อยู่ตามวิถีของมัน
มีนักท่องเที่ยวไปเจอแล้วเกิดทำแว่นตาหล่นค่ะ
แล้วจะเกิดอะไรขึ้นจากนั้นไปดูกันเลยค่ะ
โอ้โหเป็นไงคะคุณผู้ชมคะ
ลิงอุรังอุตังเห็นว่าเอ๊ะมีแว่นร่วงลงมา
นี่มันคืออะไรเป็นของขวัญจากฟากฟ้าหรืออะไรอย่างไร
หยิบมาดูเท่านั้นแหละค่ะ

กลายเป็นของเจ้าลิงตัวนี้ไปโดยปริ

เรียกว่าไม่แบ่งกันเลย
ถามว่าลิงตัวนี้มันอยู่ที่ไหน

อยู่ในสวนสัตว์อินโดนีเซียนะคะ

เธอชื่อโอลิต้าเท็จชูเป็นคนถ่ายคลิปนี้เอาไว้
แล้วพอเอิญพอเอิญแว่นตาที่เธอใส่ไปเนี่ยมันหล่นมันร่วงลงไปที่กรงสัตว์ของตัวอุรังอุตังเนี่ยค่ะ
แล้วทำไงคะลิงตัวนี้มันก็เลยไปคว้าแว่นมาสวมใส่เองซะเลย
เธอบอกว่าเอาล่ะฉันคงต้องเสียตังค์ซื้อแว่นใหม่ไม่เป็นไรนะ
ดีกว่าฉันจะต้องไปใช้ของมันมาคืนอะไรแบบนั้นนะคะ
คลิปนี้ คุณผู้ชมเห็นแล้วเราก็อมยิ้มตามธรรมดาของสัตว์
แล้วก็มียอดไลค์ถึง เก้าจุดเจ็ด ล้าน ไม่ธรรมดา
โอ้โหเรียกว่าเป็นคลิปที่แบบแค่ลิงใส่แว่นเนาะคนก็ดูกันมากมายขนาดนี้
ทำไมคุณชนะกับดิฉันใส่แว่นแล้วมันไม่ปังแบบนี้บ้างเลย
แต่วันนี้หมดเวลาของเราแล้วค่ะจะลากันไปด้วยภาพของเพื่อนรักสามสายพันธุ์

แล้วติดตามข่าวเย็นไทยรัฐกันต่อจากคุณวราพรและคุณนัทพงศ์นะคะ
วันนี้ที่สาลาไปก่อนเจอกันพรุ่งนี้สวัสดีค่ะ
วันนี้ที่สาลาไปก่อนเจอกันพรุ่งนี้สวัสดีค่ะ